สาวที่เข้าห้องน้ำก็ต้องระมัดระวัง
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเจอประสบการณ์กับตัวเอง
มีผู้ชายคนหนึ่งแอบอยู่ในห้องน้ำข้าง
แล้วก็ส่องกล้องโทรศัพท์มือถือ
แอบถ่ายคลิปของเธอขณะที่เธอทำธุระส่วนตัว

จัดการกับผู้ชายที่แอบส่องกล้องมือถือเข้ามาอย่างไร

ท้ายที่สุดก็ต้องออกมาจนได้เพราะห้องน้ำห้องนี้เป็นห้องน้ำของผู้หญิงเขานะครับ

ยี่สิบสอง ปีเนี่ยถูกรป
พอของห้างโลตัสสาขากระบี่พร้อมกับผู้หญิงผู้เสียหายเนี่ย
ลุมล้อมให้ออกมาจากห้องน้ำเพื่อที่จะจับกลุ่มนะครับ
หลังจากผู้ชายคนนี้ไปซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำหญิงของห้าง
แล้วใช้กล้องโทรศัพท์มือถือแอบถ่ายผู้หญิงขณะเข้าห้องน้ำ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องน้ำหญิงชั้นหนึ่งของห้างนะครับ
หลังจากที่รอปภจับตัวผู้ชายคนนี้ได้แล้ว

โดยนายประดิษฐ์ผู้ต้องหาจำนวนต่อหลักฐานครับ
สาภาพว่าเขาแอบเข้าไปในห้องน้ำหญิงตั้งแต่ช่วงค่ำแล้ว
และแอบถ่ายคลิปหญิงสาวไปแล้วสามคน

แต่หลังก่อเหตุได้ลบคลิปออกไปแล้วนะครับ
ตำรวจจึงขอตรวจสอบกระเป๋าสะพายกระเป๋าเป้

จึงนำตัวไปโรงพักกระบี่เพื่อแจ้งความดำเนินคดีนะครับ
โดยนางสาวเอนามสมมุติวัย สิบห้า ปี
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียหายแล้วก็เป็นคนที่ตะโกนเรียกให้ผู้ชายคนนี้ออกมา
อกมาออกมานะฮะเล่าให้ฟังบอกว่าเธอมาเดินซื้อของในห้าง
แวะเข้าห้องน้ำที่ชั้นหนึ่งนะฮะห้องที่เกิดเหตุเนี่ย
โดยระหว่างทำธุระอยู่ในห้องน้ำของเธอ
สังเกตเห็นว่าห้องน้ำข้างที่อยู่ติดกันเนี่ย

แล้วมันโผล่มาให้แบบถ่ายคลิปได้ค่ะ
รู้เลยว่ามันเปิดระบบกล้องเปิดแอบถ่ายอยู่นะครับ

เธอใช้เท้าของเธอบังกล้องมือถือตัวนั้นไว้
อันนี้ไหวพลิบดีนะ ใช่ฮะแล้วเธอก็รีบออกจากห้องน้ำ
ไปบอกแฟนจากนั้นก็กลับมาที่ห้องน้ำนี้อีกครั้ง
ก็เห็นนายประดิษฐ์ยังทำลักษณะเดียวกันกับห้องน้ำอีกฝั่งหนึ่ง
ซึ่งก็มีผู้หญิงอีกคนนึงกำลังเข้าห้องน้ำอยู่ด้วย
คือไม่เข็ดจากกรณีของเธอนะแต่ไปทำกับห้องข้างอีกนะครับ
เอาล่ะทีนี้เธอจึงตะโกน
บอกให้ผู้หญิงคนที่อยู่ในห้องน้ำข้างผู้ชายคนนี้
รู้ตัวซะว่าตอนนี้กำลังโดนแอบถ่ายนะ

แล้วก็มาล้อมห้องน้ำที่มีผู้ชายคนนี้อยู่
เพื่อที่จะเรียกตัวผู้ชายคนนี้ออกมาแล้วก็จับส่งตำรวจนะครับ
นี่เจอผู้หญิงเขาเข้าไป